อกหักจากพี่หวังหรืออกหักจากพี่เวียกันแน
พี่เวีย พี่เวีย

แต่งจริงไม่จกตานะคะ
เพราะล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ไอจี
จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้ว
นี่เป็นภาพคู่กันคุณเวียกับคุณวิกกี้

ความยินดีด้วยจากใจจริง

แต่ก็เหมาะสมกันนะนะคะ

ยิ้มสิฮะ เห็นไหมยิ้มแบบมีความสุข
พี่วีนี่พี่เวียเนี่ยยิ้มกว้างแหมปากจะเข้าหูแล้ว

คือไปจดทะเบียนสมรสกันที่สำนักงานเขตนะคะ
เจ้าหน้าที่แจ้งบอกว่าจดทะเบียนสมรสเนี่ยต้องมีพยานสองคนนะ

ไม่ได้เอาพยานไปก็ไปกันสองคนเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคนถูกป่ะ
พี่เวียเขาก็เลยรีบคิดใครดีอะที่บ้านอยู่ใกล้ใครดีใครดีใครดี

มีพี่ตั๊กไงบ้านห่างไปสามกิโลเมตรแล้วก็ไอ้ก้าวไอ้ก้าว

ใช่ค่ะคุณก้าวแล้วกันนะคะบ้านอยู่ห่างไปไม่กี่ซอยก็รีบโทรหาทั้งสองคน
ให้มาเป็นพยานรักพยานจดทะเบียนสมรสในครั้งนี้
พี่เวียขอบคุณวิกกี้วงเล็บที่รักด้วยนะคะแล้วก็พยานทั้งสองคน
ขอบคุณวันดีสนุกสนานมากเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้ม
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่น่ารักมากๆนะคะแหมพอโพสต์แบบนี้แล้วยังไงดีล่ะ
ทุกคนในวงการเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงค่ะแห่เข้ามาแสดงความยินดีจำนวนมาก
เข้าสู่วงการการมีครอบครัว ด้วย นี่นะคะก็นี่นี่นี่โอ้โห โอ้ โฮ อื้อฮือ หวานจัง อ๋อ มีตัวเลขให้ด้วยเหรอ ฮะ แล้ว สายตัวเลขล่ะ แสดงความ ยินดี อ้าว ก๊อฟคุณ มี
ก๊อฟจำได้ป่ะที่เขาบอกว่าเขาจะ
แต่งงานสิบเจ็ดกรกฎาเนี่ยแล้วดูสิคะรางวัลของรางวัลที่หนึ่งงวดนั้นก็ออก
ยังต้องมีเลขอีกนะ ค่ะนะคะแปดเจ็ดว่ากันไป
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะแสดงความยินดีจริงจากทั้งสองคนนะคะ
ถ้างวดนี้ออกแปดเจ็ดพี่เวียครับเดี๋ยวผมจะร่วมทำบุญ เข้าสาม